ทำไมเขาแห่มาเหรอ อ้าวอยากรู้ใช่ไหม
ดูเลยค่ะ หัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
นี่คุณผู้ชมดู แข็งเอาดีๆเอาดีๆโปรยซะใหญ่เลย
ดูดีๆเอาถามก่อนใหญ่เปล่า เออนั่นแหละ ใหญ่
แสดงว่าข่าวนี้สำริดผลแล้ว เดี๋ยวมองมุมไหน
คุณผู้ชมช่วยกันมองค่ะมุมไหนดี
มุมไหนเขาบอกว่าเอ๊ะเหมือนกับเหมือนกับถ้วยฟีฟ่าบอลโลกแล้วพวง

โลกนะ นี่ค่ะมันโผล่ขึ้นมาตรงหน้าร้านขายของชำ
จริงมันคืออะไรจอมปลวกคุณผู้ชม
แล้วร้านขายของชำโอ๊ยไหว้กันแล้วจ้า
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังสี่ห้าวันก่อน
เห็นเป็นกองดินเล็กนะไม่ได้คิดอะไร

แต่ตอนเช้าเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้

หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นอีกใหญ่ขึ้นอีกค่ะ
จนมันลักษณะเหมือนกับถ้วยบอลโลกแบบนี้
ก็เลยเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบเนี่ยนะคะ
อะเน้นเน้นอะไรนะเลขที่ร้านเก้าสิบหกนะคะ ครับ

เพราะว่ารถคันนี้ใช้ในการเคลื่อนย้าย

ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว รูปหล่อ

นี่ฮะ โอ้โหเบอร์เรอเลยฮะ

นี่เขาแห่ไปไหว้สการะแล้วก็ปิดทอง ครับ
ชิ้นส่วนรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบวาจาศักดิ์สิทธิเทพเจ้า

เคลื่อนย้ายจากโรงหล่อในจังหวัดสมุทรสาคร
ไปถึงอุทัยธานีเมื่อวานนี้
มีการนำมาตั้งประดิษฐานชั่วคราวครับที่ห้าแยกหอนาฬิกา
เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีเป็นเวลาสามวัน
แล้วหลังจากนี้รถบรรทุกเนี่ยก็จะเคลื่อนย้ายรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบ

ให้ชาวบ้านได้ไหว้สการะกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะมีพิธีเททองหล่อส่วนหน้าตักและฐาน
มาประกอบเป็นองค์อย่างสมบูรณ์ต่อไปครับ
ชาวบ้านคนที่นิยมตัวเลขเนี่ยก็ต้องไปส่องสิ
รถบรรทุกเทรลเลอร์สองคันที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบเนี่ยนี่
คงไม่ต้องบอกนะว่าเลขอะไรคุณผู้ชมฮะ
ลองไปสลับดูเอาไปผสมดู

คุณผู้ชมครับไปส่องหาเลขกันต่อจะเป็นงานสมโพธิหลวงพ่อศิลานะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ท่าตะโกนครสวรรค์คุณผู้ชม
แล้วปีนี้เขาจัดอย่างยิ่งอย่างใหญ่เลย
ขบวนนางรำนับพันคนแต่งชุดไทยสวยงาม
เข้าร่วมขบวนแห่ในพิธีบวงสวงหลวงพ่อศิลา
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอท่าตะโก
นครสวรรค์ครับช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
มีการอัญเชิญหลวงพ่อศิลานะครับ
ขึ้นรถแห่ไปรอบตลาดท่าตะโกระยะทางกว่าสามกิโลเมตรนี่ครับ

แล้วก็เคลื่อนไปถึงบริเวณวิหารหลวงพ่อศิลา
ซึ่งอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโก
ช่วงค่ำมีพิธีสมโพธิครับกันตามประเพณี
แต่สิ่งที่ชาวบ้านสนใจมากเป็นพิเศษ
คือการนะครับเอาเลขก้านทูบมงคล
ไหนมาดูซิที่จุดบวงสวง
โอ้โหนี่ครับนี่ครับชัดเจนชัดเจนนะฮะ
ตามเลขนี้นะนี่ครับชัดเจน

คุณผู้ชมหลวงพ่อศิลานะครับเป็นพระพุทธรูป
ปางนาคปรกเจ็ดเซียนเนื้อหินทราย
ความสูง แปดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร
ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ
อายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีครับ